ร้อยสามสิบหก พบศพหญิงสาวถูก

ที่น่าเวทนาแพทย์

มันกลับมาแล้ว

ฆ่าชิงทรัพย์ต่อมาทราบ

พยาบาลหัวหินก่อนหน้านี้สองปี

ที่เขียนเล่าเรื่องราวชีวิตรักแสนขมขืน

ใช้นามปากกาว่าสาวนิรนาม
เธอเล่าว่าขณะที่เธอเป็นผู้ช่วยพยาบาล
ได้พบรักกับหมอบัณฑิตในโรงพยาบาลเดียวกัน
แม้รู้ว่าหมอมีหญิงที่หมายปองอยู่แล้ว
แต่เมื่อถูกหยอดคำหวานและคำสัญญา

ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนกระทั่งมีลูกสาว
เมื่อเวลาเปลี่ยนคำหวานเริ่มไม่หวาน

อดคล้องกับคำให้การของแม่สยามนเล่าว่า
เมื่อครอบครัวรู้ว่าทั้งคู่แอบอยู่ด้วยกัน
จึงบังคับให้ลูกสาวอย่าขาดจากหมอบัณฑิต
และเรียกเงินสองล้านบาทเป็นค่าเลี้ยงดูน้องอิงอิงลูกสาว
แม้อย่าขาดกันแล้วแต่สยามนยังไม่หมดรักหมอบัณฑิต
นำเงินที่ได้ไปเปิดร้านขายเสื้อใกล้คลินิกของหมอ
และเมื่อรู้ว่าหมอบัณฑิตกำลังจะแต่งงานใหม่
ประกาศว่าจะไปทำลายงานแต่งงาน
จนถูกหมอข่มขู่ให้ออกไปจากหัวหิน
แต่เธอยังดึงดันไม่สนคำขู่
จากพยานหลักฐานทั้งหมดตำรวจมุ่งปมสังหารไปที่เรื่องชู้สาว
บัณฑิตตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เขาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
ขณะที่ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่า
สยามนไม่ได้ถูกข่มขืนตำรวจแกะรอยคนร้าย
กระทั่งจับกลุ่มได้ยกแก๊ง
พวกเขาซัดทอดว่าหมอบัณฑิตเป็นผู้บงการ

กลัวสยามนจะไปทำลายงานแต่งงานจึงสั่งให้ลงมือ
ตุลาคมหมอบัณฑิตถูกตำรวจบุกจับกลุ่มได้ที่โรงพยาบาล
บรรจบนินห้อยหนึ่งในผู้ต้องหาให้การว่า
คืนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้า
หมอบัณฑิตลวงสยามนให้มาพบ
ขณะสยามนขับรถออกมาบนถนน
พวกเขาขับรถกระบาดตามปาดหน้ารถของเธอ
และสั่งให้หยุดรถจากนั้นใช้มีดกับปืนจี้
บังคับให้สยามนกับลูกสาวไปนั่งที่เบาะหลัง
ก่อนขับรถของสยามนไปที่จุดเกิดเหตุ

จนทำให้เธอเสียชีวิตต่อหน้าลูกสาว
จากนั้นคนร้ายอำพลางศพว่าเป็นคดีข่มขืนฆ่าชิงทรัพย์
ว่าไม่ใช่หมอไม่ได้ฆ่าจริงแต่หมอเป็นคน จ้างวานใช้
ก่อนที่จะไปทำงานให้ไปเอาน้ำอสุจิของใครซะ
อันหนึ่งมาทำเหมือนข่มขืนข่มขืนแล้วฆ่า
ผ้าเช็ดมาม้วนม้วนม้วนม้วนม้วนรัดคอ
แล้วคอจึงมาอย่างเงี้ยแล้วก็เอามีดแทง
คดีนี้สารพิพากษาประหารชีวิตหมอบัณฑิต
ก่อนได้รับการอภัยโทษลดโทษเหลือหนึ่งในสี่จำคุกสี่สิบปี
ระหว่างนั้นได้รับพระราชทานอภัยโทษ
พ้นโทษเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่